คุณผู้ชมครับติเนี่ยตามไปเจอคุณพี่ท่านนี้แล้วนะฮะ
ค่ะ พี่ผู้หญิงท่านหนึ่งที่ปรากฏเป็นคลิปที่เผยแพร่อยู่ในโลกออนไลน์
อืมนะว่าเข้าไปในร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งแล้วก็มีลักษณะต่อว่าต่อขาน
พนักงานของร้านเรื่องมาซื้ออาหารเจแต่บอกมีแต่มังสวิรัติอะไรอย่าง
เนี้ยนะเดี๋ยวไปดูคลิปกันหน่อยกันแล้วกันนะฮะ
เนี่ย ก็เลยคุยกันอยู่พักใหญ่นะครับ
แต่ว่าพี่เขาก็ซื้ออะไรเรียบร้อยนะก็ประมาณว่าเนี่ย

ไหนบอก เจไม่มีอะมีพนักงานบอกมีมังสวิรัติอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ก็คนที่เอามาลงเนี่ยเป็นเพจควายขับรถนะครับแล้วก็บอกว่าเห็นใจพนักงานนะฮะ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ตินะฮะตามไปเจอแล้วนะครับ
สาขาตรงนี้เนี่ยของร้านสะดวกซื้ออยู่แถวคลองตันนะครับ
ผู้หญิงที่อยู่ในคลิปนะครับชื่อพี่แดง
พี่แดงเนี่ยนี่ฮะที่ติไปคุยด้วยเนี่ยเปิดร้านแว่น
อยู่ใกล้กับร้านสะดวกซื้อสาขานั้นนั่นแหละอยู่แถวคลองตัน
บอกว่าพี่เนี่ยเคยเป็นพยาบาลเกษียณมาเมื่อปีสี่เจ็ดนะครับ
เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยคือก็ไม่ได้ไปว่าอะไรพนักงานเขาหรอก
คือมาซื้ออาหารเจเพราะว่ากินเจอยู่
แต่บอกว่าไม่มีเจมีแต่มังแต่ไปดูมันมีเจนี่
เดี๋ยวฟังนะฮะ เพราะพี่ดาเป็นหัวหน้าฝ่ายการพยาบาลพี่เป็นคนที่ติดดินมากซึ่งพี่จะบอกว่าการพูดมากเสียมากแต่พี่ก็แค่พูดแค่นี้ว่าอยากให้น้องเขาเป็นคนที่หนึ่งตอบรับเนี่ยถ้าไม่รู้ให้บอกไม่รู้นะคะมังสวิรัติกับเจมัน
จบยังไงว่าเขาก็คือทำเหมือนถึงในนามของเหมือนวัยรุ่นเนี่ยเขาก็จะไม่ยอมว่าเขาไม่ได้ผิดอะไร แต่ลูกค้าต้องต้องต้องเป็นหนึ่งเสมอแหละเหมือนร้านแว่นเราเนี่ยเราต้องบอกพี่คะ
ถ้างั้นผมขอโทษนะครับผมไม่ทราบจริงๆครับ
ผมไม่ได้ไปเหมือนเขาอาจจะไม่ได้ไปตรวจสอบที่ตู้ว่ามันมีอาหารเจหรือมังคำว่ามังกับเจมันแตกต่างกันอยู่แล้วครับ เราก็ไปคุยกับน้องที่อยู่ที่ร้านแล้วนะฮะร้านสะดวกซื้อแต่น้อง
เขาบอกว่าไม่ขอพูดคุยอะไรเพิ่มเติมมากกว่านี้ก็แล้วกัน นะคะ คุณผู้ชมคะ